ทีนี้เรื่องของการถอนฟันเนี่ยนะคะคุณ ผู้ชมครับ
ใครที่กลัวหมอฟันอยู่แล้วกลัวการถอนฟันอยู่แล้วเนี่ย
คือข่าวนี้เนี่ยอาจจะต้องแบบปิดตาเล็ก
เพราะว่าเรื่องของการถอนฟันพาคุณผู้ชมไปที่อียิปต์ค่ะ

แล้วก็ถ้าเกิดเจอภาพแบบนี้คุณจะยังกล้าไปถอนฟันอยู่ไหม

ใช่นี่คือภาพเหตุการณ์ที่ทันตแพทย์ที่อียิปต์เนี่ยนะคะ
กำลังจะถอนฟันให้กับคนไข้
ครีมที่เขาใช้คุณสนิมเขละเลยค่ะ
ซึ่งคนไข้ของหมอฟันรายนี้ก็อ้าปากด้วยความแบบลังเล
กล้ากลัวว่าเออจะดีไหมเนี่ย
แล้วก่อนที่ทันตแพทย์จะถอนฟันของเขา
ออกไปด้วยเครื่องมือที่ไม่น่าจะนำมาเป็นอุปกรณ์

เพราะว่าครีมสีดำที่มีสนิมขึ้นเขละเนี่ย

เห็นครีมแล้วใช่ไหมแล้วที่อยู่ที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะ
เป็นสถานที่ที่เปิดโล่งกลางดินกลางทรายเลยค่ะ
มีแค่เก้าอี้ไม้ตัวเล็กแทนเบาะนอนตามคลินิก
นี่มันครีมของช่างซ่อมรถหรือเปล่า นี่

แล้วจริงคุณหมอเขาก็ต้องสวมถุงมือมีหน้ากาก
มีอะไรที่มันแบบสุขลักษณะนะคะ

คนไข้ไม่มีได้รับการฉีดยาชาหรืออะไรเลย

คือชัดเจนเลยว่าเป็นการถอนฟันที่ไม่น่าจะถูกสุขลักษณะ

นี่แหละค่ะระหว่างที่ถอนฟันนี่คือ
คนไข้ก็เมื่อกี้ก็เห็นว่าประคองอุปกรณ์แบบเต็มที่เลยนะคะ

เขาร้องขอให้หยุดถอนฟันด้วยวิธีนี้
แต่ว่าสุดท้ายคุณหมอก็ถอนฟันมาได้ถึงรากถึงคน

ทีนี้คนไข้ทำยังไงล่ะก็ก้มตัวลงไปกุมปาก
คือคงเข็ดจากการถอนฟันด้วยวิธีนี้ไปอีกนาน

เชื่อว่าบ้านเราคงไม่มีวิธีการแบบนี้
คงไม่มีคลินิกที่แบบถอนฟันสดแบบนี้

เราก็จะไปคลินิกที่ได้รับการรับรองถูกต้องตามมาตรฐาน